ก็คือคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มนะครับ
ดูผลคำพิพากษาสารชั้นต้น

เดิมสารท่านนัด๒๙มิถุนายน

แต่ก็เลื่อนให้มาฟังคำพิพากษาช่วงบ่ายวันนี้นะครับ

โดยองค์คณะผู้พิพากษาศาลจังหวัดขอนแก่น
วันนี้ได้ออกนั่งบันลังอ่านคำพิพากษาสารชั้นต้น
ในคดีที่อายการจังหวัดขอนแก่นเป็นโจทยื่นฟ้อง
นางสาวปรียนุษย์โนนวังชัยหรือว่าเปรี้ยว
อายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
นางสาวกวิตาราชดาหรือเอิญอายุยี่สิบหกปี
นางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือแจ้อายุยี่สิบเก้าปี
อีกคนนึงก็คือนายวศิลปนามพรมอายุยี่สิบหกปี
สี่คนนี้เป็นจำเลยในความผิด
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
ร่วมกันลักทรัพย์ร่วมกันกักขังนวงเหนียว
ร่วมกันพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ

ก็คือนางสาวจิดารัฐพรมคุณหรือว่าเบนส์อายุยี่สิบสองปี
เบนส์นี่ถูกตั้งข้อหาร่วมกันรับของโจรนะครับ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในชุดที่ก่อเหตุด้วย
แต่ว่าไปรับโทรศัพท์ของแอมเข้ามาหลังจากที่เขาเสียชีวิตแล้ว
ทั้งหมดเป็นจำเลยในคดีที่ร่วมกันฆ่านางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอ๋ม
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะฮะ
นี่ก็เกือบปีเต็มนะ ศาลท่านนัดฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้น ใช่ค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาองค์คณะผู้พิพากษาก็ ลงอ่านคำพิพากษา
แบบเต็มคณะนะครับที่ห้องพิจารณาคดีที่สิบสองชั้นสอง ของศาลที่จังหวัดขอนแก่น
จำเลยทั้งหมดก็ถูกเบิกตัวมาจากเรือนจำนะครับ
ก็มีเบนส์ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็เดินทางมา
แต่ทีนี้ก็มีคนไปสังเกตอย่างนี้คุณเขียนมาสอน
บอกว่าจำเลยทั้งหมดยังมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะ
บางส่วนมีหัวเราะพูดคุยกันด้วยนะครับในห้องฟังคำพิพากษา
ซึ่งแน่นอนว่าเราเข้าไปถ่ายภาพไม่ได้อยู่แล้วเป็นรายงานข่าวนะครับ
เมื่อถึงเวลาที่องค์คณะผู้พิพากษาออกนั่งบันลังพร้อมกับอ่านคำพิพากษา
ท่านก็ได้มีการบรรยายคำฟ้องของจำเลยอย่างละเอียดนะครับ
บรรยายสภาพศพของผู้ตายด้วย
พฤติการของจำเลยในการก่อเหตุ
ฆ่าผู้ตายซึ่งจำเลยทั้งหมด
ก็ได้ยืนขึ้นนะครับ

เปรี้ยวกับเอิญนี่ก็จับมือกันตลอดเวลา

คนก็มารอฟังเยอะไปหมดนะฮะ
ทั้งด้านในด้านนอกศาลนะครับ
สารใช้เวลาอ่านคำพิพากษานานกว่าสองชั่วโมง
ซึ่งพิเคราะห์แล้วเห็นว่า
พฤติการของเปรี้ยวเอิญและก็แจ้
เป็นการทำร้ายร่างกายผู้ตาย

รวมถึงมีปากเสียงกันบนรถ
โดยมีบางช่วงที่จำเลยมีความคิด
ที่จะปล่อยผู้ตายลงจากรถ
แต่ผู้ตายพูดจาข่มขู่และจำเลยเกิดความกลัว
ทำให้มีการปิดปากปิดจมูกอย่างรุนแรง
และมีการใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวผู้ตาย
ไม่ใช่พฤติการของการฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
แต่เป็นการฆ่าโดยเจตนา
จึงมีความเห็นว่าเปรี้ยวและเอิญมีความผิด
ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตัดสินนะครับให้จำคุกตลอดชีวิต
ฐานร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพจำคุกสี่เดือน
และความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์จำคุกสองปี
คือโทษหนักฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเนี่ย
สารท่านตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
แต่ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับเปรี้ยวกับเอิญ
ก็เลยได้ลดโทษให้หนึ่งในสามคงเหลือจำคุกสามสิบสี่ปีหกเดือน
ทีนี้ส่วนผู้ต้องหาคนอื่นนะคะแจ้ค่ะ
แจ้เนี่ยมีความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพและเสพยาเสพติดนะคะ
สารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตแต่จำเลยให้การรับสารภาพ
ลดโทษให้หนึ่งในสามค่ะเหลือโทษจำคุกสามสิบสามปีเก้าเดือน
นายวศิลป์ สารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าไม่มีพยานมาเบิกความ
พฤติการในการร่วมกันฆ่าและไม่ปรากฏว่ารู้จักกับผู้ตาย
หรือวางแผนร่วมกับจำเลยทั้งสามคนมาก่อน
แต่พฤติการของวสินคือเป็นคนขับขี่รถไปซื้อปูน
เป็นการช่วยเหลือหรือสนับสนุนในการฆ่าและมีความผิด
ฐานร่วมกันลักทรัพย์ศาลจึงพิพากษาจำคุกนายวศิน สามสิบสาม ปี สี่ เดือน
แต่จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้หนึ่งในสาม
เหลือจำคุก ยี่สิบสาม ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน
ส่วนเบ้นค่ะมีความผิดฐานรับของโจรนะคะ
สารพิพากษาจำคุกสองปีแต่จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่ง
เหลือโทษจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาค่ะ
ซึ่งสารมีคำพิพากษายกฟ้องเปรี้ยวเอิญแจ้และวสินในคดีฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และพกพาอาวุธมีดไปในที่ชุมชนเมืองหรือสาธารณะ
นอกจากนั้นศาลสั่งให้ชดใช้ค่าเสียหายและค่าทำศพเป็นเงิน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทให้กับฝั่งของแอมนะคะ อ่า
ก็ถ้าดูโทษหนักสุดก็คือเปรี้ยวกับเอิญในความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ซึ่งโทษหนักสุดคือสารให้จำคุกตลอดชีวิตนะ
แต่ว่าลดโทษนะฮะเพราะสารภาพก็เหลือ สามสิบสี่ ปี หก เดือนนะครับ
ไม่ถึงขั้นประหารชีวิต รอดโทษประหารชีวิตกันนะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องของเงินว่าจะใช้จ่ายอะไรยังไงเนี่ย

บอกหลังฟังคำพิพากษาว่าจำเลยทุกคนหลุดพ้นข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
แต่เป็นการฆ่าโดยเจตนาอย่างไรก็ตามนะครับ
ทางทนายฝ่ายจำเลยจะยื่นอุทธรณ์ต่อสารนะครับ
เพราะเห็นว่าศาลนั้นยึดถือคำให้การของนายวศิลป์จำเลยที่สี่
ที่ให้การมาตั้งแต่แรกที่ถูกจับได้หลังก่อเหตุ
เพราะตอนนั้นนายวศิลปคิดว่าเพื่อนคงไม่กลับมาไทยแล้ว

ซึ่งสารเห็นว่าเป็นคำให้การแบบไม่มีการปรุงแต่ง
แต่ทางทนายของแจ้หนึ่งในจำเลยบอกว่า
คำให้การของวสินเนี่ยซัดทอดคนอื่น
คือซัดทอดคนอื่นเพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นจากคดี

จำเลยก็ หลุดพ้นข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง
อุทธรณ์ฮะอุทธรณ์ฮะ
เพราะว่าสาร เอาคำให้การของจำเลยที่สี่
คือนายวศิลป์ที่จับได้ก่อน
มาให้การซัดทอดผู้อื่น
ที่ โดยคิดว่าตัวเองจะหลุดพ้น
เพราะว่าในชั้นพิจารณาคดีที่ศาล

เขาให้การจิ้มดำคนอื่นเนี่ย
เพราะว่าคิดว่าตัวเองจะหลุดพ้น

อะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าก็จะอุทธรณ์ให้

ส่วนฝั่งของคุณแม่ของน้องแอ๋มนะครับ

วันนี้ก็ออกจากศาลไปเลยนะ

แต่มีรายงานข่าวว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพอยู่เหมือนกันนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะแล้วก็คาดว่านะน่าจะมารายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญด้วยนะ
มากับทนายความของฝั่งแอมผู้เสียชีวิต
ก็ต้องดูว่าคืออุทธรณ์เนี่ยคงอุทธรณ์แน่แต่จะอุทธรณ์ในแง่มุมไหน

คือทนายความของฝั่งแอ๋มผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าประเด็นที่จะมีการอุทธรณ์แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมาก
ก็คือประเด็นเรื่องของการรับสารภาพของผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นการรับสารภาพโดยจำนวนต่อหลักฐาน
ไม่ได้รับสารภาพเพราะความสำนึกผิดแล้วก็เป็นประโยชน์กับรูปคดี
ตรงนี้เนี่ยไม่สมควรแก่การลดโทษนะคะ

แล้วก็ประเด็นสำคัญที่จะมีการอุทธรณ์ก็คือ
อุปกรณ์ในการใช้ก่อเหตุของกลุ่มผู้ต้องหานี่แหละ
ว่าเขาไปซื้อมาตอนไหนยังไงช่วงเวลาในการซื้ออุปกรณ์เนี่ยสำคัญมากนะ
จะส่งผลทำให้เห็นว่าไตรตรองไว้ก่อนหรือไม่
ถ้าซื้อไว้ก่อนตั้งแต่แรกก่อนที่แอ๋มจะตายเนี่ย
ถือว่าไตรตรองนะนึกออกไหม

ทนายความบอกว่าจะสู้ประเด็นนี้ล่ะ
ตอนนี้เขาทางฝั่งจำเลยเขาสู้ว่าเขาทำไปด้วยความโมโห
เพราะว่าแอ๋มบอกว่าถ้ารอดไปได้เนี่ยเดี๋ยวจะกลับมาโดนแน่
แล้วประเด็นสำคัญก็คือต้องรู้ว่าแอ๋มเสียชีวิตช่วงเวลาไหน
ที่สำคัญก็คือพฤติการแห่งคดีในที่เกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
ฝั่งของผู้ตายมีน้องแอ๋มคนเดียวที่ตายไปแล้ว
ถูกค่ะนอกนั้นก็คือเป็นผู้ต้องหาที่เขาร่วมกันลงมือก่อเหตุนะคะ
ซึ่งเขาจะบอกยังไงก็ได้ไม่มีใครรู้ไง
อันนี้แหละสำคัญมากเดี๋ยวพรุ่งนี้อยากจะให้ติดตามนะคะ
เพราะว่าทนายความของฝั่งแอ๋มผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาจะมาที่ไทยรัฐทีวีด้วย
ทีนี้แม่ของเปรี้ยวค่ะนางสาคอนภาษี
พอฟังคำพิพากษาเรียบร้อยวันนี้ก็รีบเดินกลับขึ้นรถนะคะ
ไม่ให้สัมภาษณ์อะไร ก็บอกสั้นๆว่าพอใจในคำตัดสินวันนี้
นางสาวประภาสิริประสมศรีหรือเหมียวคนนี้เป็นพี่สาวเปรี้ยวค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยพอเปรี้ยวหลุดจากข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนก็พอใจมาก
เพราะสังคมจะได้รู้ว่าเปรี้ยวไม่ได้ตั้งใจเป็นแค่วัยรุ่นคนนึงอารมณ์ร้อน
แก้ไขปัญหาด้วยการใช้กำลังไม่ได้หวังจะฆ่ากันเนี่ยพี่สาวบอกแบบนี้นะคะ
แล้วพี่สาวก็บอกว่าบอกกับน้องไปแล้วว่าสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ใช่แค่น้อง
คนเดียวที่เดือดร้อนคนในครอบครัวเดือดร้อนกันไปหมด
พอเห็นน้องเดินเข้าคุกคนในครอบครัวก็น้ำตาไหล จริงไม่คิดจริงไม่คิดว่า จะรอด ความหมายคำว่ารอดคือ เราอ่านเกมอ่านใจอ่านอะไรใครไม่ออกแต่เรามีความรู้สึก
ถ้าน้องโดนโทษที่สูงสุดก็ให้ถือซะว่าเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่ เข้าไปแล้วออกมาอย่าทำอีกมันเกินคาด เพราะเราไม่ได้เคยคาดว่ามันจะต้องโทษต่ำอะ เราคาดเราคิดของเราไว้ว่าโทษอัตราโทษน่าจะสูงมากเลย
แล้วทีนี้พอสารท่านตัดสินออกมาแบบนี้คือเรามีความรู้สึกว่า
อย่างน้อยน้องก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าน้องไม่ได้เตรียมการฆ่าเขา
อย่างน้อยก็พิสูจน์ให้ให้สังคมได้เห็นที่เราโดนด่ามาเป็นปี
อย่างน้อยเรา หลุดพ้นบนทินตรงนี้ออกเรามีความรู้สึกว่าเออ
อย่างน้อยมึงติดคุกมึงก็ไม่ได้ทิ้งขี้ไว้ให้ครอบครัวมากขนาดนั้น
เพราะว่าสิ่งที่สภาพจิตใจที่ได้รับวันนี้คือความรู้สึกอยากได้ความรู้สึกจากสังคมบ้าง
ว่าน้องเราทำผิดก็จริงแต่วันนี้น้องได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า
น้องไม่ได้เตรียมการที่จะฆ่าใคร
มันเป็นการที่กลุ่มเพื่อนโกรธกันอะไรกัน

แต่วันนี้น้องได้พิสูจน์ให้สังคมได้เห็นแล้วว่า
คำว่าโหดร้ายทารุณหรือโหดเยี่ยมเอามาหิตออกจากครอบครัวเราได้แล้ว
เพราะว่าวันนี้ศาลท่านก็ได้อ่านคำพิพากษาแล้วว่า
น้องไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ในการฆ่าเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
อันนี้คือในมุมของครอบครัวของเปรี้ยวเขานะ ค่ะ
จำเลยผู้ก่อเหตุที่เขาก็บอกว่าเขาก็รู้สึกดีใจที่รอดโทษประหารชีวิตอะไรอย่างนี้
แต่ก็เป็นข้อหาที่ถูกลงก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
ซึ่งก็เปรี้ยวเขาสร้างบ้านให้พ่อแม่นะคะพี่สาวบอกว่าก็เดี๋ยวจะสร้างต่อ
ปล่อยให้เช่าก็จะได้เป็นรายได้ให้กับทางครอบครัว
สำหรับแม่ของเปรี้ยววันนี้ก็บอกว่าไม่ค่อยสบายนะครับ
ก็เลยไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์หลังฟังคำพิพากษานะก็
แม่ก็ถามเพียงแค่ว่าไอ้ฆ่าโดยเจตนาเนี่ย
มันโทษหนักหรือว่าเบากว่าฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่าแม่เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจนักนะครับ
พอมีคนบอกว่าโทษมันเบากว่าแม่ก็เลยบอกว่าก็อุ่นใจขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ก่อนจะขึ้นฟังคำพิพากษา
ทางนางสาคอนก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับ
ที่มีห้องกระจกกั้นกลางนะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ห้องฟังคำพิพากษานะครับ

แม่บอกว่าแม่ก็บอกกับลูกสาวไปว่า
ทำใจให้สบายไม่ต้องกังวล
แล้วแม่ก็ได้ภาวนาบอกไปยังแอ๋ม ว่าอย่าจองเวรลูกสาวของแม่เลย
เพราะว่าลูกสาวของแม่ไม่ได้ตั้งใจที่ทำลงไปเนี่ย

หน้าตาสดใสกว่าเดิม

ทุกครั้งที่แม่มาแกก็ร้องไห้
แม่บอกว่าเปรี้ยวมันไม่มีแต่เปรี้ยวคนเดียว
ทุกคนก็ต้องรับโทษแบบนี้เหมือนกัน
แม่ก็บอกว่าเปรี้ยวเขาเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาใช่ไหม
ก็เลยบอกน้องแอ๋มว่าแอ๋มอภัยให้เปรี้ยวด้วยนะ

จองเวรจองกรรมกันทุกพบทุกชาติ
แม่ใส่บาทให้แอ๋มแล้วก็

เปรี้ยวทำไปเพราะความโมโห
ก็คุยได้ไม่นานนะฮะแม่ก็เหมือนก็จะเป็นลมด้วยนะ

เดี๋ยวย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าหน่อยนะครับ
ช่วงที่เจ้าหน้าที่รัชธรรมควบคุมตัวจำเลยทั้งหมด
ออกจากเรือนจำกลางขอนแก่นมาที่ศาลจังหวัดขอนแก่น
มาฟังคำพิพากษาสารชั้นต้น
ทันทีที่ผู้ต้องหาออกจากเรือนจำทั้งหมดก็ถูกนำมานั่งรอที่ด้านหน้าของเรือนจำนะครับ
ก่อนที่รถเรือนจำจะเข้าไปยังด้านใน
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาออกมาใช้เวลาเดินทางประมาณห้านาทีเท่านั้นนะครับ
เรือนจำก็มาถึงศาลจังหวัดขอนแก่น
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ศาลจะตั้งแถวแล้วก็นำตัวจำเลยลงจากรถ
โดยเปรี้ยวลงจากรถเป็นคนแรกแล้วก็ตามมาด้วยจำเลยคนอื่น
คือทั้งหมดก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะครับแล้วก็เข้าไปยังใต้ถุนศาลก่อน
เขาจะมีห้องควบคุมตัวจำเลยอยู่นะครับ
หลังจากฟังคำพิพากษาเสร็จแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ตอนที่ฟังคำพิพากษาเสร็จนะ ฝนนี่ตกลงมาอย่างหนักเลย
ฟ้านี่ร้องเปรี้ยงเปรี้ยงนานเกือบสามสิบนาที
ค่ะเนี่ยเหมือนจังหวะนี้เดินเดินกันอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหม

ก็ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์ความเชื่ออะไรยังไงหรือเปล่านะ

ใช่ค่ะก็ต้องตามกันต่อเพราะว่ายังมีขั้นตอนต่อไป
ในส่วนของชั้นอุทธรณ์นะคะเพราะว่าทนายความก็บอกว่าอุทธรณ์แน่นอน
ส่วนโทษจำคุก สามสิบ กว่าปี เดี๋ยวคุณชูวิทย์จะมาวิเคราะห์ต่อในชูวิทย์ตีแสกหน้า
ว่าถ้าติดจริงแล้วเนี่ยลดไปลดมาจะอยู่ในคุกสักกี่ปีกันแน่นะคะ